นี่ก็เหมือนกันพี่เบิร์ตคล้ายกันเลยค่ะ
คือแม่เชื่อลึกว่าน้องน่าจะไม่รอดแล้ว

น้องเนี่ยจมหายไปในแม่น้ำโขงที่จังหวัดเชียงราย
นี่ค่ะน้องสร้อยอายุสิบห้าปี
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบร่างของน้องนะคะ
แม่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นคนแรกที่พบศพน้องเนี่ย
แม่ตั้งรางวัลให้ด้วยเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
คือตอนนี้หลากหลายหน่วยงานนะคะพยายามที่จะระดมกำลังไปตรงจุดนี้
งมหาร่างน้องสร้อยนะคะ
นำโดยทหารหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงหรือว่านรขเชียงรายค่ะ
ก็มีการสนที่กำลังกับเทศบาลแล้วก็หน่วยกู้ภัยกว่าร้อยนายนะคะ
ระดมทีมค้นหาร่างของน้องสร้อยเด็กหญิงอายุสิบห้าปีหรือว่านางสาววิไลพรแซ่ลีนะคะ
น้องเป็นนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนเชียงของวิทยาคมที่จมน้ำหายไป
ที่ลำน้ำโขงบริเวณหาดบ้านดอนมหาวันสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่
ตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
จมหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
ทีมค้นหาค่ะวิธีการของเขาก็คือนักประดาน้ำเนี่ยดำน้ำลงไปค้นหา
แล้วก็ใช้เรือล่องไปในแม่น้ำแล้วใช้ตะข่ายลากไปเรื่อย
ก็หวังว่าตะข่ายเนี่ย จะติด ร่างของน้อง นะคะแต่สุดท้ายก็ไม่พบร่างของน้องสร้อยนะคะต้องถอนกำลังช่วงค่ำเมื่อวานนี้เพราะมืดแล้วด้วยนะ คาดว่าร่างของน้องเนี่ยจะถูก มันจะ ติดบ้างอะ เออ
กระแสน้ำพัดไปจุดอื่นแล้วหรือไม่อย่างไรนะคะวันนี้ตอนเช้าเดี๋ยวทีมเนี่ยจะล่องเรือค้นหาไปเรื่อย
ถึงแก่งผาใดอำเภอเวียงแก่นคาดว่าอากาศเริ่มร้อนครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวร่างของน้องเนี่ย
จะลอยขึ้นมาเองนะคะเขาคาดกันแบบนี้นะเจ้าหน้าที่นะ
ขณะนี้บริเวณหาดดอนมหาวันเนี่ยเต็มไปด้วยพ่อแม่แล้วก็ชาวบ้านพนาสวรรค์กว่า ห้าสิบ คนเนี่ยค่ะ
แบบนี้นะมาเฝ้ารอการค้นหาร่างของน้องสร้อยค่ะ
โดยเฉพาะแม่ของน้องสร้อยค่ะก็มีการทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางปักทูบ
ริมแม่น้ำลำโขงโยนเหรียญลงไปในน้ำตามความเชื่อเพื่อให้เจอร่างของลูกสาว
คุณแม่มีการตั้งรางวัลหนึ่งหมื่นบาทไม่ว่าจะเป็นชาวประมงหรือฝั่งไทยฝั่งลาว
ใครที่เจอศพลูกเป็นคนแรกมาเอาไปเลยนะคะสำหรับบริเวณหาดดอนมหาวันตรงนี้ค่ะ
ช่วงวันหยุดเนี่ยคุณผู้ชมจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยพากันมานั่งดื่มนั่งกินพักผ่อนเป็นจำนวนมากนะคะ
บางคนก็ลงไปเล่นน้ำวันเกิดเหตุน้องสร้อยกับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
พากันมาพักผ่อนตรงนี้แล้วพากันไปลงเล่นน้ำ
ทุกคนสวมห่วงยางทั้งหมดแต่น้องสร้อยหลุดออกจากห่วงยาง
ทำให้จมน้ำหายไปนะคะชาวบ้านที่ดูแลความปลอดภัยบริเวณนั้น
พยายามที่จะไปช่วยอยู่สามรอบแต่ก็ไม่พบร่างน้อง
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาค้นหาแต่ณจนถึงตอนที่เราอ่านข่าวเนี่ย
ก็ยังไม่พบน้องนะยังไร้วี่แววอยู่เลยอะค่ะ